คราวนี้เนี่ยเพื่อนบ้านสงสัยว่าเอ๊ะข้างบ้านเนี่ยความจริงมีชายชาวอังกฤษอยู่
เอาเขาหายหน้าไปไหนไม่เห็นจะเจอเลย
แล้วเอ๊ะวันดีคืนดีเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมานั่งอยู่หน้าบ้านเลี้ยงหมาอยู่
เห็นตอนกลางคืนคุณแล้วพอตอนเช้ามารู้ว่าเป็นศพ
แล้วเมื่อคืนที่เราเห็นยังนั่งอยู่หน้าบ้านนั่นเป็นใคร
แล้วพอไปตรวจศพนะปรากฏว่าตายมาสามวันแล้ว
ก็นั่นน่ะสิวิญญาณหรือเปล่าเขายืนยันว่าเห็นกับตาเลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้มันเป็นเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปตรวจสอบเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือข้างบ้านเขาก็แจ้งมา
ว่าบ้านหลังนี้มันมีกลิ่นแบบเหม็นเน่าลอยออกมาจากบ้าน
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเจอเพื่อนบ้านที่เป็นชาวอังกฤษ
คือนายวินวิลเลี่ยมอายุเจ็ดสิบสี่ปีเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าจากสภาพศพนะน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว
แล้วที่เข้าไปมันน่าเวทนาตรงที่สุนัขที่ผู้ตายเลี้ยงไว้
นั่งเฝ้าศพอยู่สองตัวนะคะ
โดยเพื่อนบ้านก็คือนายเสกสรรเดือนขาวอายุสิบเก้าปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนประมาณเที่ยงคืนนะนะ
ผมเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วสังเกตเห็นว่าชายชาวอังกฤษนั้นเขาก็นั่งเลี้ยงสุนัขอยู่สองตัว

เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติเขาก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
แต่พอมารู้ข่าวเข้าตอนเช้าวันรุ่งขึ้น
อ้าวมีคนตายอยู่ในบ้านแล้วสิ่งที่เห็นเนี่ยคืออะไร

ปกติเดินผ่านทุกวันก็เห็นนั่งไงครับ

ใช่ครับเมื่อคืนครับเพราะว่าผมเดินไปร้านค้า
แล้วตอนนี้เรารู้ยังว่าเขาเสียแล้ว
ไม่รู้ครับเพิ่งมารู้เนี่ยครับตอนวันนี้

หอนด้วยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้คือปกติเนี่ยเจ้าหน้าที่เทศกิจที่พักอยู่ข้างบ้านเนี่ยนะ
เขาก็เล่าให้ฟังคือเขาบอกว่า

เสียงเป็นชาวต่างชาติชาวอังกฤษคนนี้ไอ
อันนี้คือเทศกิจที่เขาอยู่ข้างบ้านบอกนะ
ซึ่งก็ไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้สงสัยอะไร
เพราะคิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องปกติก็คนไออะ
พอมารู้ทีหลังเอ้ากลายเป็นศพแล้ว

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ซึ่งตอนไปถึงนะผู้สื่อข่าวของเรายังรายงานอยู่
ยังได้กลิ่นอยู่เลยกลิ่นศพเนี่ยนะคะ

ตัวเป็นสุนัขของผู้ตายก็อยู่ที่หน้าบ้าน

คือเราได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะคะ
รวมถึงไปถามนางวินัยค้าขายก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าคือคนขายน้ำมาเล่าให้ฟังนะ
ว่ายังเห็นอยู่เลยว่าผู้ชายคนนี้ชาวอังกฤษอะ
เขากวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านเมื่อวันก่อน
แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าเพื่อนแถวบ้านเนี่ยเขากลัวกันไปหมดแล้ว
ไม่รู้ด้วยว่าที่เห็นนั่งเลี้ยงหมาที่เห็นกวาดใบไม้

คืนก่อนหน้านั้นนะได้ยินเสียงไอ
ก็จำได้ว่าเป็นเสียงไอของชาวต่างชาติ
คนนี้ไออยู่ในบ้านนะฮะ
แต่ปรากฏอ้าว ตายแล้วเหรอแล้วถ้า
แล้วเสียงไอที่ได้ยินล่ะเสียงใคร

ก็อาจจะต้องให้มีการทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
น่าจะทำให้ชาวชุมชนสบายใจขึ้นนะคะครับ